มาดูความคืบหน้ากันหน่อยกับชาวบ้านสามคนที่บอกว่ากำลังจะเข้าไปเก็บเห็ดแล้วก็ถูกเจ้าของพื้นที่เขาเนี่ยนะ
โอ้โหตอนแรกจะแจ้งความจับติดคุกเลยยังไงก็ไม่ยอมนะสุดท้ายถอนแจ้งความแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังไม่ได้ไปเก็บเห็ดเลย
เห็ดที่มันอยู่ในตะกร้าเนี่ยไปเก็บมาจากที่อื่นความเสียหายยังไม่เกิดขึ้นไม่มีอะไรเสียหายก็ถอนแจ้งความไป
สามคนนี้รอดไม่ต้องติดคุกนะคุณผู้ชมหลายคนเอาใจช่วยอยู่กลัวป้าป้าทั้งสามคนจะติดคุก นะฮะเออ เออแก่แล้วด้วย
แจ้งความดำเนินคดีในข้อหาบุกรุกสถานที่เพาะชำกล้าไม้ของจังหวัดศรีสะเกษ
เข้าไปเก็บเห็ดโดยไม่ได้รับอนุญาต
จริงแล้วทั้งสามคนเขาก็ชี้แจงแล้วว่าคือจะไปเก็บเห็ดเอาไปกินเท่านั้น
ไม่ได้เอาไปขายทำอะไรหรอกไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรให้เสียหายหรอกนะฮะ
อีกทั้งขณะที่เจ้าหน้าที่เข้าไปพบก็ยังไม่ได้เก็บเห็ดเลยสักดอกเดียว
แล้วถามว่าที่เจอเนี่ยอันนี้

พี่เขาก็บอกว่าโอ้ก็เก็บมาจากที่อื่น
แต่ว่าตอนแรกทางหัวหน้าสถานีเพาะชำกล้าไม้เขายืนยันว่าไม่ยอม
ประธานตามรุ่งเรืองกิจเนี่ยหัวหน้าสถานีเพาะชำกล้าไม้จังหวัดเนี่ยอะสุดท้ายถอนคำร้องเรียบร้อย
ไม่ประสงค์จะดำเนินคดีไม่แจ้งความกับชาวบ้านสามคนนี้แล้ว
เพราะว่าทบทวนไปทบทวนมาก็เห็นว่าอ้าวไม่ได้มีเจตนาจะบุกรุกนี่นะ
เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันก็เลยถอนแจ้งความไปเรียบร้อย
ไม่ดำเนินคดีกับพี่ทั้งสามคนนี้แล้วนะครับ
เพราะว่าเห็ดก็เก็บจากที่อื่นมาไง
เก็บของป่าระมัดระวังอย่าไปเก็บที่คนอื่น
ระมัดระวังอย่าไปเก็บพื้นที่ป่าอุทยาน
แล้วก็ต้องระมัดระวังสุขภาพตัวเองด้วย ใช่